แฟชั่นซุปตากันต่อดีกว่านะคะสำหรับลูกบ้านนี้เนาะเชอรี่เนาะ
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่บ้านแรกนะคะ

ลูกสาวของคุณแม่มิวนิษฐาแล้วก็คุณพ่อเซนนั่นเองนะคะ
อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วนะคะ

เพราะว่าลายของชุดที่น้องมารินใส่อยู่นี่นะคะโอ้โหรวมสารพัดอาหารเช้าเอาไว้ครบเลย
ทั้งไข่ดาวเบคอนขนมปังค่ะแล้วก็น้องมารินเนี่ยก็น่ารักนะดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเลยนะคะ
ให้คุณแม่ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ด้วยน่ารักมากเลย
แก้มหน้ากัดมากพี่แจ๊คดูสิแล้วก็ผ้าผูกผมเนี่ยเข้าชุดกันด้วยคุณผู้ชม
จากน้องมารินค่ะไปต่อกันเลยนะคะที่เซตอาหารเช้าเหมือนกันเสิร์ฟให้เลย
มาในลุคของสาวน้อยชานมไข่หมู
เห็นหลอดไหมคะหลอดอันเบอร์เริ่มเลยค่ะอยู่บนหัวน้องนะคะ
แล้วก็เนี่ยมีดีเทลด้านล่างของชุดมีเม็ดไข่มุกให้ด้วยนะคะ
น้องนาตาชาเขาก็ทำหน้าจิ้มลิ้ม ส่งยิ้มให้กล้องด้วยอะไรด้วยนะคะ
รู้งานรู้มุมนะคะเห็นชาไข่มุกน่ารักขนาดนี้
ก็อยากจะกินให้หมดแก้วเลยนะจ๊ะ
เห็นเด็กเขาแปลงร่างเป็นอาหารแล้วก็มาดูดีกว่า
เขาแปลงร่างเป็นสัตว์น่ากลัวน่ากลัวบ้างดีกว่า
มีด้วยเหรอหมีตัวใหญ่ไปเลยจ้าน้องเมย่า
น้องเมย่านะคะลูกของคุณแม่หยาดทิพย์นี่แหละจ้ะ
มาในลุคของเจ้าหมีน้อยสีน้ำตาลนะจ๊ะชุดนี้อุ้ยน่ารักนะ
แล้วก็ดูแบบสบายมากเลยเพราะว่าเป็นไหมพรมนะคะ
แล้วก็ไม่รัดด้วยถ้าทางน้องจะสบายไงนอนสบายไม่อึดอัดอะไรอย่างนี้นะคะ
เออก็น่ารักดีเนาะชุดนี้เขาก็ฮิตนะ
เห็นคุณมงคุณแม่เนี่ยเอามาใส่ให้น้องเป็นประจำเลยเนาะนะคะ
คุณผู้ชมเปลี่ยนมาดูลูกชายกันบ้างดีกว่านะคะ
น้องกวินค่ะลูกชายของคุณแม่สิริต้าแล้วก็คุณพ่อกรนะจ๊ะ
เรียกว่าโอ้โหเข้าสู่เทศกาลฮาโลวินก่อนใครเลย
มาในชุดฟักทองเลยคุณผู้ชม
ตาแป๋วอย่างนี้น่าเอ็นดูเหมือนกันนะพี่แจ๊คเนาะ

แถมยังแจกความสดใสต่อเนื่องกันเลยค่ะกับชุดนักเทนนิส
ฟักทองก็มานักเทนนิสก็ตีได้นะจ๊ะ

ลูกไม้เนี่ยหล่นใกล้ต้นไปเลยนะคะ
มีทั้งแบบว่าแอคติ้งเป็นหมีแล้วก็ตีเทนนิสด้วย
โอ้โหบอกเลยนะคะขาเนี่ยน่ากัดมากเลยลูกเอ้ย

เร็วปิดท้ายกันนิดนึงละกันนะคะ
กับลูกชายสายไกลอีกคนนึงน้องทะเลค่ะ
มาในชุดแบบสไตล์สปอร์ตสปอร์ตนะคะ
กับถุงเท้าแถมนี่คุณแม่ยังแวะแซวด้วยนะว่า
เออแต่ว่าซ้อมวิ่งจนถุงเท้าหลุดแล้วนะครับ วิ่งกับพ่อตู

น่ารักที่สุดเลยนะเห็นภาพเด็กแบบนี้นะคะ

เขาก็อยากจะเก็บไว้นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะแหมลูกซุปตาหลายคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้ว
รอแจ้งเกิดทุกคนเลยนะคะ